ต่อกันที่สมุทรปราการหน่อยค่ะมีเหตุการณ์ลูกตีหัวพ่อจนเลือดอาบเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่าลูกชายคนนี้เนี่ยมีอาการทางประสาทนิดหน่อยด้วย
สาเหตุชนวนเหตุมาจากการที่พ่อบอกให้ลูกคนนี้
เบาเสียงโทรทัศน์ลงหน่อยเพราะมันจะไปรบกวนข้างบ้านค่ะ
ตำรวจต้องเข้าควบคุมตัวชายวัยสามสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวตำบลบางครุอำเภอพระประแดง

ผู้ชายคนนี้แหละที่ตำรวจก็ต้องรีบเข้าไปควบคุมตัวก่อน
เสื้อสีเขียวนั่นน่ะนะคะเป็นลูกชายวัยสามสิบแปดปี
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไปเอาขวดน้ำอัดลม
ตีหัวนายบุญยืนแสงสว่างวัยหกสิบปีซึ่งเป็นพ่อแท้ค่ะ
พ่อเนี่ยเห็นไหมต้องพันหัวไว้หัวแตกเลือดอาบตัวไปหมดเลย
แถมตอนตำรวจรวบเนี่ยยังยกเท้าถีบพ่อไปอีกรอบนึงด้วย
นายบุญยืนผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนเกิดเหตุ
เขากับภรรยาและลูกชายก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
ลูกเนี่ยนอนอยู่ในห้องตัวเองแต่เปิดทีวีเสียงดังมากค่ะพ่อก็เลยตะโกนขึ้นไปบอกอ้าวเบา
ทีวีหน่อยเดี๋ยวไปก่อความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านเดี๋ยวเพื่อนบ้านด่าเอา ลูกก็ไม่สนใจตะโกนกลับมาด้วยวาจาไม่สุภาพพ่อก็เลยด่ากลับไปเหมือนกันเท่านั้นแหละค่ะลูกเนี่ยโวยวายใหญ่เลย
ฟาดเข้าไปที่หัวพ่อจนเลือดอาบตัว
แม่เห็นก็ตกใจรีบเข้ามาห้าม
ก็โดนลูกชายทำร้ายร่างกายไปอีกคนนึงค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าลูกชายคนนี้เขามีอาการทางจิตด้วย
และพักหลังไม่ยอมกินยาตามที่หมอสั่งค่ะ
ก็เลยมีอาการหงุดหงิดโวยวายอยู่บ่อยครั้ง
แต่ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงกว่าที่เคยเป็นมา
เพราะถึงขั้นทำร้ายพ่อจนเลือดตกยางออก

ตำรวจตรวจสอบก็พบว่าก่อนหน้านี้มีประวัติการรักษาทางจิตเวท
สถาบันจิตศาสตร์โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาด้วย
ก็เลยต้องส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตต่อ

เขาไปต่อว่าลูกลูกต่อยอีก

ต้องรักษานะคนที่มีครอบครัวป่วยแบบนี้

เราในฐานะคนดูแลต้องบังคับทำยังไงก็ได้ให้เขากิน
เพราะว่ามันไม่อยากให้เรื่องมันเกิดเหตุบานปลาย